บนท้องถนนนี่ไม่ใช่มองแต่คันหน้าคันหลังก็ต้องมอง

ขับรถอยู่ดีค่ะปรากฏว่าแท่งเหล็กพุ่งมาเสียบกระจกหลังทะลุเลย
คือต้องบอกว่าโชคดีนะคะไม่มีใครนั่งอยู่ข้างหลัง
ไม่งั้นมีคนบาดเจ็บหนักค่ะ
เห็นแท่งเหล็กไหมคุณผู้ชม แล้วมันทะลุกระจกหลังไปเลยอะ โอ้
แล้วจะบอกว่าตรงนี้คือวิภาวดีรังสิตคุณณัฐพงศ์
ผมเสียวไทยทอยวาบเลยนะ โอ้โห เนี่ยค่ะช่วงเวลาเลิกงานเลย
รถก็ติดติดติดติดใช่ไหมคะเนี่ยค่ะขับรถกลับบ้าน
จังหวะรถติดก็คงจะมีการเหยียบเบรกอะไรกันเนี่ยค่ะ
รถกระบะคันนี้ขนแท่งเหล็กตามมาข้างหลังเบรกปุ๊บแท่งเหล็กไหลค่ะ
พุ่งไปทะลุคันหน้า โอ้โห คือโชคดีจริงๆนะคะ
ที่ไม่มีใครนั่งข้างหลังมาในตอนนั้นไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยค่ะขับรถคือปกติถ้าเจอรถขนเหล็กแบบนี้เราก็จะไม่เข้าไปใกล้
แต่ใครจะไปรู้เขาตามหลังเรามา นี่ค่ะก็คงต้องเป็นอุทาหรณ์สำคัญ อื้อหือ
สำหรับรถที่ขนเหล็กแบบนี้เลยนะคะมันเกิดขึ้นหลายครั้งมากจริงนะคะ